แล้วก็ติดตามบรรยากาศการเคลื่อนศพของศิลปินแห่งชาติครูชนละทีทานทองนะคะ
ก็จะมีการเคลื่อนร่างไปทำพิธีที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ
วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานี้
ตึกอดุลเดชยวิกรมโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีครอบครัวญาติญาติลูกศิษย์ลูกหาของครูชนละที

รวมไปถึงครูปุ้มศาสิวิมลภรรยาคู่ชีวิตของครูชนละที
มารอเคลื่อนร่างไร้วิญญาณแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ

ป้ายทะเบียนหนึ่งนหนูคอระคังหนึ่งสองสี่หกค่ะ
ประกอบพิธีตามลำดับต่อไป
ครูชนละทีจากโลกนี้ไปอย่างสงบ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยวัย แปดสิบห้า ปีค่ะ
หลังจากที่ครูนั้นเข้ารับการรักษาตัว

หลังจากนี้ทางครอบครัวจะมีการนำร่าง
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาอีกครั้งค่ะ
ใช่นะคะก็ติดตามกับเราได้

แล้วก็ครูปุ้มนะคะก็จะตามข่าวมาฝากแฟนทุกท่านเลยค่ะ